ที่ผมเลือกไปที่นี่เพราะมันใกล้กรุงเทพด้วยเ ผื่อคุณผู้ชมดูแล้วอยากจะตามไปถ้าใครอยู่ที่กรุงเทพหรือใครอยู่ที่นนท์อยู่แล้วควรจะลองไปทานดูเพราะว่าเป็นร้านส้มตำรสเด็ดของซุปตาชื่อดังที่ สำคัญราคาไม่แพงอ้าวเพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดค่ะ ว้าว ตลอด
ตลอดกินวันนี้เดินทางมาที่ตลาดสดพิชัยนะครับ
อยู่ในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
มาพร้อมกับรถคู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander
ก่อนที่จะไปตลอดกินกันเดี๋ยวเราไปตลอดตะลุยตลาดกันก่อนนะครับ
จะไปซื้อของเอาไปฝากทีมงานกันด้วยตามผมมาเลยครับ

โหจมูกผมดีได้กินอีกแล้ว

เดินไปเดินมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นมันเตะจมูก
แวะร้านนี้หน่อยเลยดีกว่าเท้งปากเกร็ด
โหนี่กระยาศาสตร์เพียบเลย
กลิ่นกระยาศาสตร์แล้วเขาโอ้เขากวน
กวนกวนกันแบบสดเลยนะเนี่ย
ขออนุญาต ลอดเฟสชิลเข้าไป

จริงอย่างที่น้องเขาบอกมันหวานแบบ
มันไม่ได้หวานแหลมแต่มันหวานนุ่มนวลแล้วมันหอมนะ
บอกเลยว่าไม่ได้ติดฟันนะแต่ว่าติดใจเพราะมันอร่อยจริง
เพราะฉะนั้นต้องมาถาม เจ้าของสูตรคือคุณพ่อเลย
คือขั้นแรกเราใช้น้ำอ้อยเป็นตัวหลักเลย อืม
เราไม่ใช้น้ำตาลเพราะน้ำอ้อยเนี่ยมันจะไม่หวานมาก

ฉะนั้นมาทั้งทีผมขอซื้อกลับไปด้วยหน่อยนะ
ทุกแบบเลยเดี๋ยวจะไปฝากสองสาวที่สตูดิโอเนี่ยนะครับ
ได้มาหลายถุงเลยทีเดียวกับการลุยตลาดในครั้งนี้
ของฝากทั้งนั้นคุณผู้ชมแต่ก็เสียหายนะ
สุดท้ายเหลือยี่สิบบาทในกระเป๋า

ผมว่านะถามคนแถวนี้ดีกว่า
สวัสดีครับมีร้านอาหารยี่สิบบาทเข้าไปได้ครับ กินตำยี่สิบ กินตำยี่สิบครับ ใช่นี่เลยครับเดินข้ามฝั่งสะพานไปนี่เลยเจอเลย ใกล้ๆนี่ อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เอง ขอบคุณมากนะครับ ตลอดกินกัน ยี่สิบ

มันจะมีจริงๆเลย

นี่คุณดูผมดูแล้วผมปิ๊งเลยนี่ใช่

ไม่ใช่แบงค์วงแคส

แล้วเธอก็เดินจากไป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

โอ้โหดูแล้วน่ากินน่าทานมาก

เดี๋ยวจะได้ชิมแน่นอนแต่ก่อนอื่นอยากจะถามถึงที่มาที่ไป

อยู่มาเปิดร้านอาหารแล้วยิ่งเป็นส้มตรงส้มตำอย่างนี้

คือส้มตำเนี่ย คนสามารถทานได้ทุกวัน
ผู้หญิงเนี่ย โอ้โห ปากบอกเบื่อเบื่อถึงเวลานะ ง่ายๆผู้หญิงก็ชอบ
สั่งกินเหมือนเดิม เห็นบอกว่าเมนูมีเยอะมาก

ใช่ครับ คือต้องบอกว่ากินตาม ยี่สิบเนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าทุกเมนูจะยี่สิบบาท

มีตำลาวตำขนมจีนตำไทย อ๋อสามอย่างนี้
บาท ใช่ จานละยี่สิบ อุ้ย

ผมมีตัวช่วยฉุกเฉิน อ๋อคุณมีตัวช่วยเหรอครับ

ฮัลโหล น้องใบตองได้ยินไหม

พอดีมากินส้มตำร้านของคุณสงการเขา

หน่อยโอนมาเลยนะ เออ ยืมตังค์ สงสัยสัญญาณไม่ดีเอะแค่แค่นี้ก่อนนะผมไม่ได้กินตังค์ก็จะให้จ่าย

อ้าว เขาคุยตั้งแต่นี่ไม่ได้ให้อะไรมาเลยเหรอ

เพราะว่าร้านผมเนี่ยมีสแกนจ่ายอะไรได้

เงินในบัญชีมีแค่ไม่มีเงินสดเฉย

ทั้งโต๊ะนี่ก็ประมาณห้าแสนกว่าบาท

เอ้า เดี๋ยวเราจะกินส้มตำกันก่อน
งั้นเริ่มที่ตำไทยเบเบเบเบ

เราจะสามรถหน่อยมีกระบะมีรถเก๋งมอเตอร์ไซค์

แต่ถ้าชอบแบบไหนอะไรยังไงบอกแม่ครัวเขาก่อน
ครับบางคนอาจจะชอบกินตำไทยแต่แบบเผ็ดๆไง
อืมเราก็ใส่พริกเพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ

คือปลาร้าเราเป็นใช้ปลาร้า ต้มสุก

คู่กับข้าวเหนียวอย่างนี้นะสุดยอดเลยล่ะ สุดยอดเลย
แต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวไม่พอเขามีนี่ด้วย
เพราะว่าโอ้โหตำขนมจีน
อีกหนึ่งเมนูที่ราคาย่อมเยาว์

ผมชอบนะสำหรับตำขนมจีนเนี่ย

ตัวน้ำส้มตำที่มันมีปลาร้า
คือเหมือนตำลาวนี่แหละเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยน

กุ้งสะดุ้งหอยกินเข้าไปเถอะ
สะดุ้งแน่ สะดุ้งในความอร่อย สะดุ้งแน่

ใช่ครับอย่าง signature ที่ร้านที่คนชอบมาสั่ง
เนี่ย จะเป็นสามชั้นตลบแจ่ว ก็คือ
เนี่ยเหรอ สามชั้นอบแจ่วอันนี้ผมคิดขึ้นมา
กว่าจะได้แบบนี้ผมทำทิ้งไปแบบเป็นสิบโลอะ

เมนูต่อไปไก่ย่าง

อร่อย สุดยอด
อย่างแรกนะที่ทานไปคือเหมือนกันเนื้อมันนุ่ม

พอกัดเข้าไปปุ๊บคุณได้รู้สึกถึงความหอมสมุนไพร
แล้วยิ่งพอเติมน้ำจิ้มเข้าไปที่ทางร้านเขาแนะนำมาก็คือน้ำจิ้มมะขาม
มะขามมะขามยิ่งกินยิ่งอร่อยเหมาะมาก

ยังมีอีกมากมายหลายเมนูถูกไหมครับครับผม
ดูท่าทางแล้วเนี่ยน้ำลายไหลน้ำลายสออยู่หน้าจอ
ต้องมาที่เชิงสะพานพระรามสี่ตรงก่อนทางเข้าวัดเตย
อีกสาขาหนึ่งก็คือสายไหมนะครับ สาขาที่สามเนี่ยคือตลาดมารวย

เลยตามเลยนี่เป็นเพลงของคนที่แบบฟัง

ก็คือเป็น รายการที่เกี่ยวกับการแต่งเพลง
แล้วก็เพลงของโต๊ะแชร์เนี่ย
เรามาทำเป็น master ให้ทุกคนได้ฟังกันด้วย

แล้วอร่อยแบบนี้ตามธรรมเนียม

สามสิบสอง เอช ดี เอาไว้ให้เป็นที่ระลึกกับคุณสงกรานต์นะครับ
มอบให้เลยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อร่อยจริงเด็ดมาก

จะพาไปที่ไหนห้ามพลาดนะครับ
โอ้โหน่าทานมากค่ะคุณชนะ

คุณชนะ คุณชนะ

คุณมุดมุดหาใครอะ เฮ้ยอยู่นี่ คุณชนะ

พอเวลาเห็นของฝากแล้วหน้าตาเปลี่ยนเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหม
มันคืออะไรคะคุณ กายาศาสตร์นี่เห็นไหม

นี่เป็นกระยาศาสตร์น้ำอ้อยแท้เท้งปากเกร็ด
ของดีของอร่อยลองไปซื้อหากันดู

เอาถือสิถือถือถือสิถือเออนั่นแหละ

เขามาให้ดูเป็นเป็นพ็อปเฉย ยืมมายังไม่จ่ายตังค์ ยังไม่ได้จ่าย